รถแต่งซิ่งรวมตัวกันไปแข่งมันเสียงดัง
รบกวนจะหลับจะนอนไม่ได้ก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบนี่ฮะ
ตำรวจสนประชาชื่นก็เลยต้องเอากำลังมาระดมกันกวดขัน
แล้วก็ตรวจสอบรถที่ดัดแปลงไอ้เสียงที่มันดังแต่งซิ่งท่อที่มันแบบดังอะไรแบบนี้
แล้วชอบเร่งเครื่องกันบึ้นตรงนี้เขาเป็นจุดปั๊มน้ำมันที่อยู่บนทางด่วนนะคุณผู้ชม
จุดแวะพักนะฮะพอเข้าด่านมาปุ๊บก็จะเป็นจุดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจท่านผู้กำกับการสอนอประชาชื่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิต
กรมควบคุมมลพิษแล้วก็กรมการขนส่งทางบกเนี่ยร่วมกันเปิดปฏิบัติการแก้ไขปัญหา
รวมกลุ่มกันของรถยนต์คือรถยนต์เหล่านี้แพงรถหรูสมรรถนะสูงดัดแปลงมาแต่งซิ่งกัน
นะอยู่ในแขวงวงสว่างเขตบางซื่อในกรุงเทพ
คือเขาไปรวมตัวกันแล้วเขาก็ออกไปขับรถให้มันเสียงดังแล้วคนแถวนั้นน่ะ
คุณผู้ชมนึกภาพนะริมทางด่วนมันจะมีหมู่บ้าน มีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์มีอาคารชุด
คนเขาก็จะหลับจะนอนกันใช่ไหมเสียงมันดังก็เลยแจ้งตำรวจไป
ทุกหน่วยงานก็เลยต้องปฏิบัติการร่วมกันไปซุ่มดูแล้วก็บังคับใช้กฎหมายว่าเอ๊ะ
ทำไมมารวมกลุ่มกันบนทางด่วนแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนรำคาญแบบนี้
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคบอกว่าคือชาวบ้านร้องเรียนมา
บ้านอยู่ริมทางด่วนก็จริงตอนกลางคืนมันควรจะไม่มีเสียงรถอะไรดังมากมายขนาดนี้

สภาพรถมันก็เสียงดังไปหมดเลยบึ้นอะไรแบบเนี้ย
แล้วมันก็ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียง
ประชาชนเขาก็เดือดร้อนก็เลยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
คุณไปตรวจสิแน่จริงคุณเอาไอ้เครื่องตรวจวัดปริมาณเสียง
คุณภาพเสียงไปตรวจสิคันไหนเกินคุณก็จับเขาซะ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับซะแล้วก็หาทางแก้ไขด้วยนะครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการทำครั้งแรกในรอบปี
ปีที่แล้วปฏิบัติการไปแล้วแล้วมันก็เหมือนจะน้อยลงไปแล้ว
แต่สามสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของกลุ่มรถหรูแบบนี้
จึงขอความร่วมมือทุกฝ่ายร่วมกันแก้ปัญหา
หากตำรวจพบว่ามีการรวมตัวกันอีกตั้งแต่ห้าคันขึ้นไปในการแข่งเนี่ย
โดยที่ไม่ต้องนำรถไปแข่งบนถนนแต่ถ้าเกิดแค่รวมตัวกันนะ
ถ้าพบว่ารวมตัวกันเกินห้าคันก็เข้าข่ายว่ามีความผิดแล้วนะ
นะฮะเอาฟังเสียงทางด้านของท่านภูมิกับสนประชาชื่นนะครับ
นะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยพบปัญหา เกี่ยวกับรถที่มารวมกลุ่มกันแล้วก็ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียง รถที่ว่าเนี่ยมีทั้งรถที่ดัดแปลงสภาพ
รถที่มีสมรรถนะสูงนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการปฏิบัติร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการเช่นนี้เคยทำมาแล้วเมื่อประมาณ
กลางปีที่แล้วนะครับ ก็สภาพปัญหาเดียวกัน หลังจากปฏิบัติการครั้งนั้นก็พบว่าปัญหานั้นคลี่คลายลง แต่ในช่วงประมาณ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าเริ่มกลับมีการมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง จึงมีความจำเป็นที่จะต้องสนธิกำลังทุกฝ่ายมา ร่วมมือกันแก้ไข
จริงๆก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้แล้วนะอยากจะให้ ตำรวจทุกพื้นที่ทุกท้องที่จริงจังด้วย รถกระบะเอ่ยแต่งซิ่งเอ่ยแล้วก็กลุ่มเด็กแว้นที่แต่งรถจักรยานยนต์แว้นตามท้องถนนเนี่ยช่วยไปจับกุมไปปราบปรามเขาซะด้วยนะครับขณะที่ข้อมูลจากกรมค่ะ อืม